อีกหนึ่งเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องของความไม่ปลอดภัย
เป็นภัยสังคมด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
มีนักศึกษาสาวคนหนึ่งเขาก็ไปเดินเที่ยวนะครับ
แถวห้างของแถวรัชดาพิเศษ

นะฮะตำรวจเองก็จับชายต้องสงสัยได้แล้วด้วยครับ
นางสาวกมลชนกกลับมาครับ
นักศึกษาชั้นปีที่สองมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธ

หลังถูกชายอายุประมาณหกสิบปีครับ
ก็แทงด้วยของแหลมไม่ทราบชนิด

แล้วก็กำลังจะกลับไปที่ห้องพักนะครับ
บริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านรัชดาพิเศษ
เหตุเกิด สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา

วันที่เกิดเหตุใช้เส้นทางหลังห้างดังกล่าว
เดินทางกลับที่พักเป็นปกติเหมือนทุกวันครับ
ระหว่างทางเห็นชายคนหนึ่งอายุประมาณหกสิบปี

กรมท่ากางเกงยินขายาวสีเข้ม

มือซ้ายเขามีการกำผ้าสีฟ้าผืนหนึ่งอยู่
แต่ว่าไม่ได้เอกใจว่าถืออะไรอยู่
จากคิดว่าชายคนนี้คงไม่ได้มีพิษมีภัย

แต่ว่าจังหวะที่เดินสวนกันสิครับคุณผู้ชม
เขากลับถูกมือที่กำผ้าเอาไว้ของชายคนนี้
แทงที่ขาอ่อนอย่างแรง

อะไรมาแทงคิดว่าชายคนนั้นจะขอโทษหรือเปล่า
แต่กลับไม่ขอโทษแล้วก็รีบเดินหายไป
เขารู้สึกเจ็บที่ขาแต่ก็ไม่คิดว่าเลือดจะออก

ก็รีบเดินทางกลับห้องไปพบว่ามีแผล
เลือดออกด้วยเหมือนโดนปากกาทิ่มแล้วก็ลากยาวไปถึงสองนิ้วนะครับ ค่ะ นอกจากนี้นางสาวกมลชนกก็เล่าด้วยนะคะ ว่าจากการสอบถามแม่ค้าย่านนั้นเนี่ยทราบว่าชายคนนี้ทำแบบนี้กับคนในละแวกนั้นมาหลายคนแล้วนะคะ ไม่ใช่เธอคนแรก จึงตัดสินใจมาแจ้งความดำเนินคดี
เพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยค่ะ
เพราะว่าเส้นทางนี้เนี่ยเธอใช้เป็นประจำ ครับ
รวมถึงยังต้องการเตือนภัยให้กับคนในสังคมด้วย
อย่าไว้ใจใครและให้ระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้น
พร้อมกันนี้นะคะยังยืนยันว่าวันเกิดเหตุเธอไม่ได้แต่งตัวโป๊เลย
ใส่ชุดนักศึกษากระโปรงเธอก็ยาวถึงหน้าแข้ง

ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกกัมพลรัตนประที
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานห้วยขวาง

หลังเกิดเหตุก็ส่งตำรวจฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
โดยจากการตรวจสอบทราบชื่อผู้ก่อเหตุ
เขาเป็นอดีตมรปภของห้างแห่งหนึ่ง
พร้อมนำตัวไปสอบสวนแล้วก็ส่งไปตรวจว่ามีอาการทางจิตหรือเปล่าครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบไม่พบประวัติอาทยากร

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีรายงาน
ว่าทางด้านของชุดสืบสวน
เขาบอกว่าล่าสุดคือชายคนนี้ถูกคุมตัวไว้ได้แล้ว
เรื่องต้นยังคงให้การปฏิเสธนะคะ
และตำรวจก็อยู่ระหว่างสอบปากคำพยานแวดล้อมอยู่ด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็คงอยากจะรู้ว่าทำไปทำไม
แล้วยิ่งบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกด้วย

ทีนี้อุปกรณ์ของเขาไม่รู้ว่าเป็นมีดหรือเป็นของมีคมอะไร

นั่นนะฮะมีเชื้อโรคหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน